ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับอาชีพแม่ไม่มีวันหยุดไม่มีวันลา
เหนื่อยสายตัวแทบขาดอย่างไร
แม่ก็ต้องดูแลลูกที่เปรียบเสมือนชีวิตและลมหายใจของแม่ให้ดีที่สุด
อย่างเช่นเดียวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
เพราะลูกน้อยก็กำลังป่วยหนักอีกทั้งยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแล
และด้วยสถานะของครอบครัวทำให้ลูกไม่ได้เรียนหนังสือต่อ
แต่เธอก็ต้องสู้ดิ้นรนโดยมีลูกของเธออยู่เคียงข้าง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

เพราะลูกก็คือ
พื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขของหนู

คิดฮอดคือกัน น้องก็คิดฮอดนี่
น้องถามหาซุมื้อ หนูมีลูกห้าคนค่ะ คนแรกคือ
น้องปาน คนที่สองคือน้องปั้น คนที่สามคือน้องกีด คนที่สี่คือน้องแกน
แล้วก็คนที่ห้าคือน้องแซมมี่ค่ะ คนที่หนู

ดอะค่ะ ว่าสามารถช่วยเหลือเจ้า
ของได้ เขาบ่แทบสิบ่ได้นอน
อนแม่ค่ะ นอนแต่อยู่โรงพยาบาล

ขัดไหมคะ คือหู

โทรเอิ้นรถฉุกเฉินค่ะ แม่ก็

รอ รอรถมารับ
กระวนกระวายค่ะ
ลูกเสียชีวิตค่ะ พอไปถึง
โรงพยาบาลหมอสั่งใส่ท่อช่วยหายใจ
ต้องอยู่ในห้องไอซียูซุมื้อ

แซมมี่ตลอดเวลา

อังกฤษหยุดเสาร์อาทิตย์กับ
น้องไว้ซอยแม่ หนูจะดู

ตรงนี้ น้องแซมมี่ก็เลี้ยงยากมันกลัวไป

บางทีหนูก็หลับไปเองค่ะ ลูกอีกคนที่แม่

เนาะค่ะเนาะเพิ่นจบป .หก บ่ได้

ครับ เวลาแม่อยู่บ้านดู

เขาจากไปแค่

เวลาพี่ปั้นไปเอาฟืนในป่าหนูก็จะไปด้วยค่ะ พี่ปั้นตัดฟืนค่ะ แล้วหนูขนฟืนใส่
รถค่ะ ช่วยพี่ปั้นขนฟืนหนูไม่เหนื่อยหรอกค่ะหนูมาสนุกดีค่ะ

น้องตัดสินใจบ่เรียนต่อ

ไปทำงานวันแรกเขาก็ใช้ผมยกกระสอบปูนครับ
น้ำหนักผมก็ตอนนั้นก็สามสิบหกครับ
แต่เขาใช้ยกกระสอบปูนห้าสิบกิโลครับ

ก็ล้มครับ
แต่ผมก็ต้องคำนึงถึงแม่ครับว่าต้องหาตังค์มาให้แม่เลี้ยงน้องครับ

ทำได้เดือนหนึ่งครับก็กลับบ้านเอาตังค์ไปให้แม่สองพันห้าครับ
มือที่ถือเงินนั้นเป็นแผลไหมคะ
วันนี้ผมเอาเงินสองพันห้ามายื่นให้แม่ครับผมก็ภูมิใจในตัวเองมากครับ
รู้สึกผิดไหมคะโทษเจ้าของว่าเป็นต้นเหตุ
ให้ลูกเนี่ยต้องมาลำบากแต่น้อย
ซึ่งก็ยังอยู่ในวัยกำลังกินกำลังเล่นไหมค่ะ
ชอบไปหาเห็ดในป่ากับแม่ค่ะ
แม่เอาไปขายค่ะ
บางทีแม่ก็เอามาทำกับข้าวให้กินค่ะ
น้องกิ๊บเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งค่ะ

บ่มีเงินสิพอจะให้เพิ่นได้เรียนต่อ
ส่วนลูกคนโตแม่ก็น้องปานเนาะค่ะ

หนูเป็นลูกสาวคนโตของแม่เล็ก
จากบ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดมาได้ประมาณ สอง สาม ปี แล้ว คิดฮอดเด้อ
ที่มาเรียนที่กรุงเทพเพราะว่ามีผู้อุปการะเลี้ยงดู
บางครั้งที่หนูว่างหนูก็จะไปทำงานพิเศษ
รับจ้างทำงานบ้านส่งของบ้าง
เงินที่เหลือก็จะส่งไปให้แม่กับน้องค่ะ
ทุกมื้อนี้ยามคิดฮอดแม่กับน้องหนูก็สิโทรไปหา
แล้วหนูก็สิคอยบอกแม่ตลอดว่าให้อดทนเด้อสู้สู้
รอเบิ่งความสำเร็จของลูกๆ อยู่กับลูกไปโดนโดน
น้องปานบอกคำนี้แม่ก็อดไห้บ่ได้ค่ะ

แม่อยากมาเฮ็ดห้องให้น้องแซมมี่ค่ะ

มันอยู่ส่วนรวมแล้วค่ะฝุ่นละออง
เป็นผลกับการหายใจของน้องค่ะ

คือการที่เราพาน้องเหมารถไปหาหมอแต่ละเทื่อแต่ละรอบ
บาลนะคะ ถ้าแม่มีเงินเหลือ
พอสิเป็นทุนการศึกษาให้น้องกรีดน้องปั้น
ไว้ให้เขาเรียนต่อไปค่ะ

เพราะว่าแม่มีกำลังใจจากลูกทั้งห้าคนนะคะ
เขาคือกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แม่เล็กมีโรคประจำตัวไหมครับผมขอโทษนะ
ขออนุญาตถามว่าจริงแล้ว ต้องโกนหัวเหรอครับ?
ไม่ค่ะ คือตอนประมาณสองขวบกว่า
ผมร่วงทีละกรรมทีละกรรมอย่างนี้ค่ะ

คุณหมอบอกว่าเป็นเซลล์รูขุมขนอ่อน

จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะมันก็ไม่ขึ้นเลย

แม่มีลูกทั้งหมดห้าคน ค่ะ
คนที่น่าห่วงที่สุดในครอบครัวของเรานั่นก็คือแซมมี่ ค่ะ
แซมมี่ไม่แข็งแรงตั้งแต่เกิด
เห็นบอกว่าตอนคลอดเนี่ยคือติดตรงไหล่น้อง

คือติดอยู่นานจนน้องขาดอากาศ
น้องคลอดติดประมาณสิบนาทีค่ะ
ออกมาคือตัวเขียวหมดแล้วไม่ไม่ดิ้นไม่มีเสียงร้อง
น้องไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ
ทีนี้หมอก็ปั๊มหัวใจประมาณสิบห้านาที
ได้สัญญาณชีพน้องกลับคืนมาค่ะ
หมอโทรโทรให้ไปรับกลับ ก่อนที่จะกลับมาบ้านนะคะ จ้ะ
หมอเรียกไปคุยว่าน้องจะไม่มีโอกาสได้เข้าโรงเรียน
แล้วก็จะไม่มีโอกาสที่แบบจะเดินได้
หรือว่ามีพัฒนาการเหมือนเด็ก
รุ่นเดียวกับเขาค่ะ
ทุกวันนี้แซมมี่น้องมีโรคอื่นที่แทรกแซงอีกไหมครับ
มันจะต้องได้รับการถ่ายถ่ายออกอะค่ะ

ใส่สายผ่านมาตรงช่วงเนี้ย
แล้วก็มาลงช่องท้องค่ะให้ขับเป็นปัสสาวะออกมาค่ะ
เห็นบอกว่าน้องก็มีอาการหอบหืดด้วย
ค่ะ ถ้าเวลาหอบน้องจะมีการหายใจที่ผิดปกติ
หอบขึ้นครั้งแรกได้เข้า ไอ ซี ยู เลย
ใส่ท่อช่วยหายใจตอนนั้นนั่งได้สามเดือนค่ะที่เข้าไอซียู
จากวันนั้นมาน้องเป็นอีกบ่อยไหม?
ก็ในทุกรอบเดือนค่ะ
เห็นบอกแขนน้องก็มีปัญหา

ก็ที่ข้อติดไหล่ค่ะคือไหล่หลุด หลุดหมด

จริงน้องต้องได้รับการรักษาตั้งแต่น้องได้หกเดือนแล้วค่ะ

ส่วนที่เหลือที่พอจะใช้งานช่วยเหลือตัวเองได้
แม่ก็ยังไม่ได้พาน้องไปจนเท่าเดี๋ยวนี้ค่ะ
คือยังไม่มีตังค์พาไปค่ะ
แม่เล็กแล้วอย่างนี้ครับรายดงรายได้อะ
แม่โอ้โหต้องกินต้องใช้อะ

ก็แม่ก็ทำพวงกุญแจจากลูกปัดค่ะ

แต่พอมาโควิดมาไม่ไม่มีออเดอร์เข้าเลย
แล้วแม่ทำยังไงตอนนี้รายได้มาจากอะไรเก็บเห็ด

พอเห็ดหมดแม่ก็ไปเอาฟืนกับลูกบ้าง

เขาจ้างให้รถละร้อยค่ะเต็มรถเข็นนะคะ

ตอนนี้จริงเลยเนี่ยรายได้เข้าบ้านเราอะ

ทั้งเดือนเลยได้พันหนึ่งนี่ถือว่าเยอะมากสุด

ผู้หญิงคนนี้นะในขณะที่เขาพูดอยู่เนี่ยนะครับ
เข้าใจในความจุกอกของคนเป็นแม่
เหลียวซ้ายแลขวาไปก็คือมันมีแต่ความยากลำบาก
ลูกเคยให้กำลังใจอะไรแม่ที่แม่
เหมือนแบบกำลังโอ้โหมันไม่ไหวจริง
กำลังใจก็น้องปานน้องปานจะวีดีโอคอล
บอกแม่เสมอว่าเขาไม่ได้อยู่กับแม่แล้วค่ะ
เรียนที่กรุงเทพเหรอลูกค่ะแล้วตอนนี้เรียนชั้นอะไรลูก
ม สี่ค่ะ ได้ทุนโควต้าเรียนฟรีค่ะ
เก่งมากแสดงว่าเรียนดีจริงนะเนี่ย
เขามาอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ก็คือมีผู้อุปการะคุณทำงานด้วยเหรอหนูทำอะไรคะ
ก็จะมีไปส่งพวกอะไหล่รถก็ส่งที่ต่างจังหวัด
แล้วก็มีทำงานบ้านก็เอาเงินส่วนหนึ่งที่หนูเก็บไว้ส่งตัวเองเรียน
แล้วก็เอาไปส่งให้น้องค่ะแต่ คือพอรู้ว่าน้องต้องไปโรงพยาบาล
แล้วแม่ไม่มีเงินก็เอาเงินส่วนนั้นออกมาส่งให้น้องเรื่อยค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าน้องกับแม่ลำบากขนาดที่ก็เพิ่งรู้วันนี้ค่ะ

วันนี้ได้ดูเรื่องราวแล้วจากที่หนูไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยวันนี้หนูได้รู้ทั้งหมดเลย
มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าหนูไหมลูกอยากจะบอกอะไรกับท่านเชิญเลยครับ
ก็อยากบอกแม่ว่าให้สู้ๆให้อยู่รอดูความสำเร็จของหนูค่ะ
และหนูจะดูแลน้องกับแม่
มาถึงน้องปั้นบ้างลูกน้องปั้นนี้นะครับคุณผู้ชมเด็กคนนี้นะจริงแล้วเสียสละปั้นเรียนจบปอะไรลูก

เขาเข้ามาบอกแม่ว่าแม่ข้อยจบป หก แล้วข้อยสิบ่เรียนต่อเดะเป็นหยังคือบ่เรียน
เขาก็บอกแม่จะหาตังค์ที่ไหนเท่านี้ก็ลำบากอยู่แล้ว
เขาบอกเขาจะไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงแม่กับน้อง พอปหกจบปุ๊บ ปันออกทำงานเลย

แล้วก็ไม่ได้ทำที่บ้านด้วยนะแต่ปั้นไปทำงานที่ไหนลูก

พุทธมนตรสายหนึ่งหนูมาทำอะไร
ก่อสร้างครับ ไปทำงานวันแรกเขาก็ให้ทำงานแบกกระสอบปูนนะครับ
พอทำงานเสร็จกลับมาตอนเย็นก็กลับมานอนครับ
พอจะตื่นขึ้นมามันลุกไม่ขึ้นครับมันปวดตามเนื้อร่างกายไปหมดครับ
แบกปูนทั้งผสมปูนทำเหมือนที่ผู้ใหญ่ทำทั้งหมดเลย

เห็นบอกว่าปั้นมือไม้หนูแตกหมดเลยเหรอ?
ครับ มือก็แตกครับแสบมากครับโดนน้ำไม่ได้ครับท้อๆอยู่ครับ แต่ก็ต้องสู้ครับ
เงินที่ได้มาก้อนแรกที่หนูไปทำงานก่อสร้างหนูได้เท่าไหร่
ครับแล้วก็บอกให้ลุงโอนให้แม่ก่อนนะครับ
ความรู้สึกแม่ตอนนั้นเป็นยังไงกับอันแรกก่อน
ดีใจค่ะ ดีใจและเสียใจ คือเขาตัวแค่นี้เขาไปทำงานยังไม่ถึงสองวัน ที่เขาโอนเงินมาให้แม่ห้าร้อย
เขาโทรศัพท์มาบอกว่าแม่ไปกดเอาเงินเด้อ โอนไปให้แล้วห้าร้อยบักหลาว่าเอาไว้ถ่ายซื้อกินบอก
เขาก็บอกไม่เอา ฝากมาให้น้องน้องอยากกินอะไรก็ซื้อให้น้องกินนะแม่
บอกปั้นไม่ได้ใช้เงินเลยพยายามที่จะเก็บให้ได้มากที่สุด แล้วก็กลับมาบ้าน ครับ
แต่บอกว่ากลับมาครั้งนั้นเนี่ยพร้อมกับเงินสองพันห้า แล้วรับมาก็พอเห็นมือลูกก็
แม่แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำที่เห็นลูก เป็นแบบนั้นนะคะไม่ ไม่อยากให้เขาเห็น
แล้วเงินที่เขาหามาได้แม่ก็เก็บไว้ก่อนใต้หมอน สามวันแม่ค่อยเอามาใช้
ทำไมต้องเอาเก็บไว้ใต้หมอนด้วย
คือมันเป็นเงินขวัญถุงอย่างนี้ค่ะเงินก้อนแรกในชีวิตเขาที่เขาหามา
พอกลับมาอยู่ที่บ้านช่วยแม่หาเงินอีก หนูทำอะไรบ้างลูก ครับ

อยากช่วยกรี๊ดนี่เห็นบอกว่าเป็นคุณแม่คนที่สองของบ้านเหมือนกัน
ช่วยเลี้ยงน้องเหรอลูกเหรอไฟเปรย์เหกล่อมอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเวลาน้องร้องทำไงไขวเฉย
โอ้น้องค่ะ ปลอบน้องค่ะ โอโอโอ ค่ะ ปลอบ น้อง
แม่ครับจริงแล้ววันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
บ้านของเราเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ลำบากอะไรในเรื่องอะไรบ้าง
ก็แม่อยากมีห้องเล็กๆให้แซมมี่ค่ะ ห้องเป็นห้องปลอดเชื้อ
ซึ่งเพราะว่าถ้าอยู่ส่วนรวมแบบทุกปัจจุบันนี้
มันจะเป็นแบบเสี่ยงน้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยอะค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางรักษามันก็จะเพิ่ม
ซึ่งจริงจริงอะเครื่องออกซิเจนก็สำคัญค่ะ
มันจะช่วยแบบมันจะขยายปอดมากกว่าตัวพ่นที่เป็นกระบอกอะค่ะ ครับ
มันจะช่วยลดในการเสี่ยงการเสียชีวิตของน้องได้
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าครอบครัวจะลำบากสักแค่ไหน
แต่ถ้าแม่ยังมีลูกที่พร้อมจะสู้และอยู่เคียงข้างเสมอ
คนเป็นแม่ก็จะสู้ใจขาดเช่นเดียวกัน
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่เล็กจากจังหวัดร้อยเอ็ด

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่เล็กจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มาธิดีแล้วก็วิเคราะห์คำถามให้ดี

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้แม่เล็กมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วค่อยวิเคราะห์ว่าเดี๋ยวเราจะให้ใครขึ้นมา

วิเคราะห์วางเรื่องให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งเห็ด เรื่องที่สองสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องที่สามโฟเซ่นเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพุ่มพวงดวงจันทร์
แม่จริงแล้วแม่เนี่ยก็คือมีความรู้ในเรื่องเก็บเห็ดมาตั้งแต่กี่ขวบ
อายุ สิบสาม ปีค่ะ มาอยู่กับตากับยาย ยายก็พาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีเห็ดฟางแล้วก็เห็ดนางฟ้าอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแม่นำเห็ดใส่ถุงเท่านั้นเอง
สักกี่ถุงก็ว่ากันไปผู้ช่วยจะเอาใครดีครับแม่

น้องปั้นมาเป็นผู้ช่วยครับลูก
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
แยกเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าใส่ถุงอย่างละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
แม่ไปเก็บเห็ดตอนเช้าตู่แล้วก็ตอนค่ำอะค่ะ
ได้เห็ดก็ประมาณโลครึ่งค่ะ
แล้วก็เอามาแยกออกดอกจูมแล้วก็ดอกบาน
ข้อนี้แม่คิดว่าแม่ทำได้เชียร์แม่ด้วยนะคะ
นั่นหมายถึงว่าเห็ดฟางก็สี่ถุง
นางฟ้าก็สี่ถุงรวมเป็นแปดถุง

ตีละครั้งให้ดังเพื่อหยุดเวลานะ

หยิบเลยแม่หยิบเยอะกว่านั้นครับ

ใส่ใส่ใส่ใส่เลยลูก เร็วเร็ว

แม่ทำเอกสาย
ปั้นเร็วเร็วเร็วเร็วปั้นเร็วเร็วเร็วเร็ว ปั้นเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว นางฟ้าสามนะฮะ
ที่แม่กำลังใส่อยู่นะครับเป็นถุงที่สามเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกหนึ่งถุงด้วยกันนะฮะ
ใส่ไปเลยใช่จ้ะนั่นแหละนับเลยแม่ สามแล้วนะครับไปเลยแม่วาง แยกไว้ไปไปไปไปไปแม่เอา
ใส่เห็ดนางฟ้าก่อนแล้วก็ได้หรือเห็ดนี่ก็ได้เร็วๆ เห็ดฟางอีกถุงนึงลูกใส่ใส่ใส่
ใช่ลูก ใส่เลยใส่ข้าว
ตั้งแล้วตั้ง ตั้งสิลูก

ทางนี้ลูกทางนี้
มัด ครบยัง ครบยัง ครบแล้วครบแล้ว

แม่เล็กยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต
เป็นคนต่อไปครับ น้องปานค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปาน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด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
งานเพลงเขาแต่ละเพลงนะลูก
คำขึ้นต้นคำว่าพี่

อย่างเช่นเนี่ยพี่ไปดูหนูไปด้วย
แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามเลยลูก
สมาธิดีนะ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ค่ะ
เพลงใดไม่ใช่เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ตัวเลือกที่หนึ่งพี่จ๋ารักกันไหม
ตัวเลือกที่สองพี่จ๋าลาก่อน
ตัวเลือกที่สามพี่จ๋าน้องกลัวผี
ตัวเลือกที่สี่พี่จ๋าหนาวไหม
เพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์มีเพลงที่หนูรู้จักก็คือ
โลกของผึ้งนักร้องบ้านนอกสาวนาสั่งแฟน
คำถามข้อนี้ก็ยากสำหรับหนูนิดนึง
เพราะว่าหนูไม่รู้จักทุกเพลงค่ะ
ช่วยเชียร์ให้หนูตอบได้ด้วยนะคะ
ตอบตัวเลือกที่สี่ค่ะพี่จ๋าหนาวไหมค่ะ
ตัวเลือกที่สี่พี่จ๋าหนาวไหมครับ
ตอนนี้น้องฟางจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป น้องกรี๊ดค่ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกรี๊ดครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องโฟเซนเรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญน้องกรี๊ดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบดูเหรอ อืม

นี่หนูดูหนูยังไม่รู้เรื่องเหรอลูก
หนูชอบตัวไหนมากที่สุดตัวละครตัวการ์ตูน

แล้วอันนาล่ะอันนาน้องสาวของเอลซ่าล่ะชอบไหม

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รองเท้าบูธของอันนามีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีดำ
ตัวเลือกที่สองสีน้ำตาล
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สี่สีม่วง

ใส่ชุดราตรีสีม่วง

ตาของแอนนาสีน้ำตาล
ข้อนี้ยากค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยสังเกตเท้าของแอนนาค่ะ
ช่วยเชียร์ให้หนูตอบถูกด้วยนะคะ
ตัวเลือกที่สองสีน้ำตาลค่ะ
ตัวเลือกที่สองสีน้ำตาลค่ะ
เหลืออีกหนึ่งคนในครอบครัวก็คือพี่ชายพี่ปั้น
กรี๊ดจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ปั้นครับ
ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องคือเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด
และเรื่องบ้านของเรา

บ้านของเราขอเชิญพี่ปั้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องปั้น บ้านหลังนี้จริงแล้วเราเดินรอบบ้านยังทั่วยังที่ร้อยเอ็ด

แล้วเปรย์อันนี้เป็นเปรย์ของใครลูกอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างประตูครับเปย์น้องครับลูกของน้าครับ
เห็นบอกว่าในเปรย์ใบนี้ก็จะมีหมอนใบหนึ่งอยู่ในเปรย์ด้วย
หมอนใบนี้สีฟ้าเป็นรูปสัตว์ชนิดหนึ่ง
พอจะคุ้นบ้างไหม

เสียงแม่เล็กอ๋อแล้วทุกคนอ๋อหมดแล้วนะลูก

คำถามอยู่ตรงนี้นะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หมอนใบนี้เป็นรูปสัตว์ชนิดใด

แมวช้างหมูหมี

ค้นครับว่าสัตว์ในหมอนเป็นตัวอะไรครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เรามาลุ้นกันพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่า

จากจังหวัดร้อยเอ็ดจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวครับ

จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จากเรื่องบ้านของเราครับ
ผมเป็นลูกชายคนเดียวของแม่เลยครับ
พ่อแม่ผมเลิกกันตั้งแต่ผมเป็นเด็ก
แม่ผมก็เลี้ยงผมมาลำบากมากเลยครับ

ไปทำงานวันแรกเขาก็ใช้ผมยกกระสอบปูนห้าสิบกิโลครับ

กลับบ้านผมเอาเงินสองพันห้ามายื่นให้แม่ครับ
ผมก็ภูมิใจในตัวเองมากครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หมอนใบนี้เป็นรูปสัตว์ชนิดใด

ถูก

ถูก

แล้วอะไรทำให้ตัดสินใจเลือกช้าง

ครอบครัวของแม่เล็กนะฮะจากร้อยเอ็ด
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก หนึ่งดอกผ่านไปแล้วนะฮะ มา เรื่องต่อไปนะครับคือ
โฟเซ่น
หนูจะดูแลน้องแซมมี่กับน้องแกนค่ะ น้องแกนก็จะชอบ
วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้น้องแซมมี่ก็เลี้ยงยากหนูกลัวเปตั้ง
นานก็ไม่ยอมหลับค่ะเวลาพี่ปั้นไป
ฟืนในป่าหนูก็จะไปด้วยค่ะช่วยพี่

ถูก

รองเท้าบูธของอันนานะครับ

แต่ว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นเงิน

หนูต้องเลี้ยงลูกหาคนมาตามลำพังค่ะ คนที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องแซมมี่ค่ะ
ตัวโตค่ะน้ำหนักเยอะคือคลอดติดไหล่เฮ็ดให้น้องขาดออกซิเจน
ส่งให้ร่างกายน้องทั้งเบิดผิดปกติมาตั้งแรกเกิดอะค่ะ
ทุกมื้อนี้ก็ต้องมีคนดูแลแซมมี่ตลอดเวลา ซึ่งแม่ก็บ่สามารถอยู่นำเขาตลอดเวลาได้
แม่ก็ต้องไปรับจ้างหาเงิน บางมื้อแทบสิบ่มีเงินซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูกกิน
ก็แทบสิบ่มีเงินค่ารถพาลูกไปหาหมอ
แต่ถึงสิลำบากยากจนส่ำใดหนูก็บ่เคยท้อ
พอหนูได้กำลังใจจากลูกทั้งห้าคน
และโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
แยกเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าใส่ถุงอย่างละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที

ฟางสี่ถุงเห็ดนางฟ้าสี่ถุง

ไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้

ว่าแม่เล็กและลูกชายทำได้หรือไม่ได้ครับ

โอ้โห

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะจ๊ะ
๒นาทีห้าสิบเก้าวินาที
ตอนนี้ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับคุณผู้ชม

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ข้อนี้จะเป็นข้อฟันทงว่า
จะได้เงินแสนกลับไปหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
ลุ้นกันต่อจากเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง

หนูเป็นลูกสาวคนโตของแม่เล็กที่มาเรียนที่กรุงเทพ
เพราะว่ามีผู้อุปการะเลี้ยงดู
บางครั้งที่หนูว่างหนูก็จะไปทำงานพิเศษ

ก็เงินที่เหลือก็จะส่งไปให้แม่กับน้องค่ะ
ทุกมื้อนี้ยามคิดฮอดแม่กับน้อง

แล้วหนูก็สิคอยบอกแม่ตลอดว่า
ให้อดทนเด้อสู้สู้
รอเบิ่งความสำเร็จของลูกลูก

เพลงใดไม่ใช่เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์

ผิดค่ะ
โอ้

เพลงที่ไม่ใช่ของพุ่มพวงดวงจันทร์
คือเพลงตัวเลือกที่หนึ่ง
พี่จ๋ารักกันไหม

วันนี้นะครอบครัวแม่เล็กนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

จะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

กุญแจแต่ละดอกมีเวลายี่สิบวิเท่านั้น

เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดี

ออกแล้วไปเลยปั้นไปลูก

ออกแล้วมาอยู่ตู้นี้เอง

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ ห้าพันบาท ตู้โบนัสหมายเลขหนึ่ง

เลย
เท่าไหร่ลูก

นั่นแน่

โบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

วันนี้ครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

ไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อนได้ครับ
ก็จะไปทำห้องน้องก่อน

ก็ลองจัดสรรปันส่วนดูให้ดีนะแม่นะ
ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้
รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
เราอาจจะมองว่าความยากจนคือความลำบากของชีวิต

ที่ทำให้เราได้มองเห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของทุกคนในครอบครัว
เหมือนอย่างที่เราได้เห็นความรักของแม่เล็ก
และลูกที่มีต่อกัน
มาช่วยดูแลครอบครัวของแม่เล็กกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
น้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวแม่เล็กไว้ในอ้อมใจอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยู่มันก็มีโควิดเข้ามา

ไม่มีเลยจนมาจนมาถึงณวันนี้
เหมือนคนตกเหวอะปึ้งลงไป

คือแบบเอาชุดลิเกไปจำนำ

ถูก

โปรดติดตามตอนต่อไป